เหตุบนท้องถนนอีกสักที่หนึ่งนะฮะ คราวนี้เป็นเรื่องของการข้ามถนนนะครับคืออันตรายนะเด็กๆเองก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับบางทีมากันอย่างไม่คาดฝันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีผู้ที่เขาเอาคลิปมาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์เพื่อจะเตือนภัยแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน้องก็ ค่ะ

ข้ามไปอีกฝั่งได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะ อาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเจ็บมากน้อยขนาดไหนด้วยแรงตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ น้องก็ยังลุกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์เขาก็มาช่วยเหลือนำตัวนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือนางสาวอรนุชโสรีอายุสามสิบแปดนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันพฤหัสบดีนะครับน้องเด็กนักเรียนหญิง
แล้วต้องเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งแต่ว่าจุดนี้ไม่มีทางม้าลาย ไม่มีสัญญาณไฟจราจรด้วยนะครับ เด็กก็เป็นอย่างที่เห็นข้ามพ้นเลนหนึ่ง รถเขาชะลอให้ ข้ามไปปึ๊กเลนสองตรงนั้นรถอาจจะมองไม่เห็นก็พุ่งขับมานะฮะแล้วก็ชนเด็กเข้าอย่างจัง เขาก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนครพิงค์กัน ตำรวจไปตรวจสอบนะครับพบว่า
แออัดมาก ก็เลยอยากฝากบอกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลให้หน่อยหรือว่าจะทำยังไงให้มีความปลอดภัยในการข้ามถนนแถวนี้กันเนี่ยฮะลักษณะถนนเป็นแบบนี้นะครับ คือถ้าจะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะคุณต้องผ่านสองเลน ค่ะ
ไปถึงเกาะกลางแล้วก็ผ่านอีกสองเลนค่ะทีนี้ไปทีละล็อกทีละล็อกไม่มีสัญญาณไฟ
ไม่มีทางม้าลายอะไรทั้งสิ้นเขาก็เลยเนี่ยฮะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ข้ามถนนนี่ยากนะ ใช่ใช่ต้องระวังจริง
คือในกรุงเทพเนี่ยว่ารถติดติดเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถติดแล้วจะข้ามง่ายนะ ยากเหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะโอ้โหมอเตอร์ไซค์พุ่งมุดมาเนี่ยบางทีจะโดนจนชนกันหลายครั้งอะ
บางทีทางม้าลายยังข้ามยากเลย เขายังไม่หยุดให้เราเลย นะคะ ถูกต้อง ครับ